เรื่องคลุมเคลือค่ะของหนุ่มบ้านฉัดบริรักษ์นะ

ลงรูปแบบแปลกเอ๊ะเหมือนขอใครแต่งงานหรือเปล่า
ไปดูรูปกันหน่อยนี่รูปนี้คุณผู้ชมค่ะ
ทำให้หลายคนเขาคิดไกลกันไป
พัดถ่ายคู่กับสาวสวยคนนึงหน้าตายิ้มแย้มสุดเลย
แล้วก็เจ้าลูกโป่งที่ประดับอยู่ในเฟรม
บอกว่า Will you marry me ด้วย

นั่นน่ะสิคือถ้ามองเผินมาเชอรี่ยังเข้าใจผิดเห็นไหม

จะแซงเฮียบอยเฮียหน่องไปแล้วเหรอเนี่ย
แล้วสาวคนนี้เป็นใครแหมคำถามเกิดขึ้นมากมายนะคะ
แต่พออ่านแคปชั่นดีโอ้โหร้องอ๋อออกมาอย่างยาวเลย
พัฒน์เนี่ยเขาลงภาพร่วมยินดีนะคะกับน้องที่รู้จักของเขาเอง
ซึ่งส่วนตัวเขาก็บอกว่าอยากมีคนรู้ใจบ้างนะ
เพราะว่าอยู่ท่ามกลางคนมีความรักเนี่ยโอ้ก็แอบอิจฉาเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวก่อนนะอยู่ท่ามกลางคนมีความรักเนี่ย
เฮียบอยเฮียหน่องเอ๊ะเขาก็มีหวานใจแล้วเอ๊ะหรือยังไงไม่โสดแล้วหรือเปล่า

เขาก็หวานกันเต็มที่เลยผมก็โอเคอยากแหละ เนาะ
ผมอยู่ในบ้านผมก็อยู่กับคนที่มีแฟนผมก็รู้สึกแบบเออมันก็ดีอะแต่บอยบอยยังไม่มีเลยบอยไม่มีไม่มีอันนี้
ริงๆหรือว่าผมไม่รู้ อื มค่ะ เป็นยังไงบ้าง เออ หน้าตา กรุ้มกริ่มแบบเนี้ยไม่น่าไว้ใจนะ เออ ค่ะ อืม ไม่มี จริงๆหรือว่าผมไม่รู้ เออใช่ค่ะ รอดูกันต่อไปแล้วกันนะคะแต่ ว่าภาพผู้หญิงคนนี้คือไม่ใช่นะเป็นรุ่นน้องที่รู้จักกันเฉยๆนะคะ